ไม่รู้จะบรรยายความเซ็งยังไงคุณคิดดูนะ

ครอบครัวใหญ่ไปกันสิบแปดคน

เกือบหมื่นเจ็ดแล้วไปกันสิบแปดคนพอไปถึงไม่มีภูวิลล่าให้พัก
ทำไมฮะ ไม่มีพูลวิลล่าให้เข้าพักค่ะคือโดนหลอก ใช่ พูลวิลล่าทิพย์
โดนหลอกอย่างเดียวไม่พอไอ้วันนั้นน่ะไม่ใช่แค่ครอบครัวนี้ที่โดนนะ
โดนมาห้าเจ้าแล้วที่โดนหลอกแบบนี้ค่ะลองดูคลิปนี้หน่อยนะคะ
ตอนนี้นะครับคือพวกเราพาครอบครัวมาเที่ยวก็เลยจองจองอะไรนะ
พอพอเรามาถึงที่ที่หมายปรากฏว่า
เราโดนหลอกนะครับ หาที่หาหาห้องพักยังไม่ได้
ฝากบอกใครที่อยากจะมาเที่ยวพัทยานะครับแล้วก็จองผ่านเพจผ่านอะไรให้ดูดีๆนะครับ
เรื่องโกงเนี่ยมันก็เจ็บใจพอแล้วแต่ เด็กครอบครัวต้องมานั่ง มานั่ง หาที่พัก
มันทั้งเสียเวลานะแล้วก็สงสารเด็กด้วยนะครับ
โอ้โห เสียเวลาเสียความรู้สึกจริงสิบแปดคนในครอบครัว

มือนกับแบบโดนลอยแพร่เหรอภูวิลล่าทิพย์ไม่มีที่พักจริงละกัน
อยู่ดีจะไปหาเอาหน้างานสำหรับสิบแปดคนมันไม่ใช่ง่ายนะคุณ

เนี่ยค่ะคลิปนี้กลุ่มผู้เสียหายเนี่ยเขาไปเจอที่หน้าบ้านพักภูวิลล่าพัทยาชนบุรีไง
แล้วแต่ละคนแบบสีหน้าสีตาคือเซ็งหมดแล้วอะ

แล้วนี่ต้องไปหาที่พักเองเพราะว่าจะเดินทางกลับมาก็ไม่ใช่เรื่องไง
นี่เขามาจากขอนแก่นใช่ ไหมคุณโอ้โห
มาก็ไกลแล้วพอมาเจอแบบนี้
เธอน่ะบอกว่าเนี่ยเมื่อวันที่สิบแปดเมษาเนี่ยนะ
กับครอบครัวสิบแปดคนจะมาพักผ่อนที่พัทยา
เลยเอาไปเสิร์ชหาที่พักออนไลน์ก็ตามเฟซบุ๊กต่าง

อุตส่าห์หาข้อมูลนะกับจองนะฮะ

แล้วเห็นว่าเฮ้ยอันนี้คนติดตามก็เยอะเออมันก็น่าเชื่อถือเนาะ
ก็ติดต่อทักไปจะขอเข้าพักแล้วก็โอนเงินมัดจำ

แล้วพอโอนไปเรียบร้อยแล้วนะนี่นี่หลักฐานการโอนค่ะ
ทำไมเพจเงียบหายไปแบบข้อนวันเลย
หลังจากนั้นเนี่ยเพจติดต่อมาแล้วได้รับข้อความยืนยันการจอง
แล้วก็ให้ติดต่อป้าแมวถามว่าป้าแมวคือใครอะ
คือคนดูแลภูวิลล่า ครับ
แต่ก่อนที่เธอจะไปเข้าพักวันหนึ่งเนี่ยนะมีเบอร์แปลกโทรมาถาม
โทรมาถามเธอเรื่องเกี่ยวกับการเข้าพักเหมือนกัน
ตอนนั้นเธอก็แบบอะไรนะคะเดี๋ยว
อันนี้เป็นคนจะไปเข้าพักนะคะไม่ใช่เจ้าของบ้าน

เข้าใจว่าคนที่โทรมาอาจจะโทรผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ
ตามที่จองเอาไว้ ใช่ค่ะ ออกแต่เช้าด้วยความสดชื่นนะ
จะไปถึงไปเที่ยวทะเลกันหน่อย โอ้ยนานๆทีไงจะอยู่พร้อม
หน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวแบบนี้ก็ขับรถตรงไปเจอ
คุณคุณโดนหลอกแล้วล่ะเนี่ย
ที่แรกคนในครอบครัวทุกคนแบบหน้าซิดเลยนะ
เฮ้ยอะไรโอนตังไปแล้ว
จะบอกให้ที่พักเนี่ยมันเต็มแทบทุกวันแหละแล้วจองอะ
คุณจะมาจองแบบแป๊บเดียวแล้วมาไม่ได้ต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนเลย
คือสรุปแล้วนะเรื่องนี้คือ
บ้านพักภูวิลล่าไม่ทิพย์นะมีจริง
ค่ะ บ้านมีจริงแต่ที่ทิพย์นี่คืออะไรอาจจะเป็นเพจทิพย์ เพจหลอกอะ
แล้วเหมือนกับว่าติดต่อให้เธอโอนตังมา
เธอก็โอนตังไปไงคิดว่าโอนตังไปแล้วจะได้เข้าพัก
เพราะว่าภูวิลล่าที่เห็นมันมีเป็นภาพจริง

เดาว่ามิจฉาชีพก็เอาพวกภาพพวกนี้แหละไปหลอกแล้วก็เปิดเพจแล้วก็ขาย
จริงครับ เออขายจองห้องพักแล้วก็ให้คนโอนตังมา
แต่พอไปถึงเวลาเนี่ยคนที่เขาถือกุญแจจริง
คนที่เขาดูแลภูวิลล่าจริงเขาให้เข้าไม่ได้
ก็ในเมื่อมีคนอื่นจองอยู่แล้วถูกไหม ใช่ครับ

ติดต่อป้าแมวไม่ได้อีก ใช่ ป้าแมวทิพย์อีก

แล้วพอติดต่อไปถามเพจเพจบล็อกข้อความไปเลยค่ะ

มีคนโทรเข้ามาเบอร์แฟนเป็นเบอร์สำรองที่ให้เขาไป
โทรเข้ามาถามว่าอ่านี่เข้าไปเช็คอินบ้านพักได้เลยไหมครับ
ก็เลยงงกันอยู่ว่าเอ๊ะทำไมแบบโทรมาเบอร์เราแล้ว
และเรียกชื่อถูกด้วยนะชื่อคุณอ๊อฟก็คือแบบ
คุณอ๊อฟใช่ไหมครับแบบจะเข้าไปเช็คอินบ้านพักได้เลยไหม
เราก็เลยบอกไปว่าเราเป็นผู้เข้าพัก
เราไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านนะคะโทรผิดหรือเปล่า

แบบเขาส่งผิดแชทหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
จนแบบพออีกวันหนึ่งเดินทางมาพอมาถึงที่พัก
ก็เจ้าของบ้านพักเขาก็บอกว่าไม่มีการจองของเรา
แล้วเขาก็เลยถามว่าแบบจองจากเพจไหน

เขาก็เลยบอกว่าโอ้ยโดนโกงกันแบบ โดนโกงกันหนักมาก
เห็นไหมแสดงว่าเพจที่ชื่อเมื่อกี้

เออเป็นเพจทิพย์เพจปลอมเพจโกง
คุณไม่งั้นน่ะต้องบอกคุณผู้ชมไว้เลยนะ

ใครจะพาแบบครอบครัวไปเที่ยวเนี่ย
แล้วในเพจนี้ อย่าเข้าไปจองผ่านทางเพจนี้นะ
ถ้าเกิดว่าจองไปแล้วโอนตังไปแล้ว

แล้วไม่ใช่แค่กรุ๊ปนี้กรุ๊ปเดียวนะ

มีคนที่ตกเป็นเหยื่อขณะที่แบบไปเจอกัน
โอ้ยวันนั้นวันเดียวอะนะอีกสี่ห้ากลุ่มอะ
แต่ละกลุ่มเนี่ยนะเขาก็ศูนย์ตังค่าจองค่าประกันอะไรไปเนี่ย
ทีนี้เที่ยวไม่สนุกแล้วไปแจ้งความที่สพเมืองพัทยาเลย
แต่ตำรวจบอกแบบนี้คุณต้องกลับไปแจ้งความที่ภูมิลำเนาครับ

คือตำรวจบอกแบบนี้ว่าเพื่อให้ง่ายต่อการสอบปากคำ
แล้วถามว่าเอาแล้วตอนนี้คุณวชิรยาทำอาชิรยาทำยังไง

เธอไปเสิร์ชดูนะปรากฏว่ามันมีกลุ่มไลน์

แล้วมีผู้เสียหายแบบหลายสิบคนเลย
ก็คุยบอกว่าเนี่ยเราก็พวกเราก็เคยโดนมาก่อน
ยังทำอะไรไม่ได้เลยไปแจ้งความไว้แล้วมันก็ไม่คืบหน้า
ทีนี้ก็เลยถามไงว่าเอ๊ะแล้วเจ้าของบ้านจริงอะ

รู้ว่ามีคนเอาไปแอบอ้างลงเพจเพื่อหลอกเหยื่อ

แต่คุณเจ้าของจริงเขาบอกเขาแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้

เพราะเพจเหล่านี้ถ้าเป็นเพจปลอมเพจทิพย์เพจหลอกเนี่ย

คุณแต่อันนี้คนติดตามก็เยอะไง

เขาก็เลยบอกว่ามันดูน่าเชื่อถือ
ทีนี้พอมีคนติดตามเยอะแล้วทำไมตำรวจถึงยังทำอะไรไม่ได้อะคะ
อยากฝากหน่อยได้ไหมผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองพัทยา
นายตำรวจอยากให้แก้ไขปัญหาหน่อย

ถ้าเกิดคนที่จะไปเที่ยวพัทยาก็คือ search ปกติเลยในกรุ๊ป Facebook อะ
ว่าบ้านพักภูวิลล่าและไอ้ที่มันเด้งมาเราจะรู้ได้ยังไง
เอางี้ไหมสำหรับคนที่อยากจะไปเที่ยวแบบนี้นะ

ไปถึงแล้วค่อยจ่ายเงินได้ไหม

แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ดีคุณไม่มาล่ะก็เสียโอกาส
ให้กับลูกค้ากรุ๊ปอื่นที่จะมาเข้าพักไป
เอาดูในเพจที่เชื่อใจได้นะ
โทรแล้วก็มีพวกหลักฐานอะไรต่างเก็บไว้นะครับ
คุณสืบสกุลไม่เปิดภูวิลล่าบ้างเหรอคะ โอ้โหเดี๋ยว
รอเดี๋ยวรอขอหาทุนก่อนนะ